คุณผู้ชมคะสยามพิวัตรหนึ่งในธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่บริหารทั้งโรงแรมแล้วก็ศูนย์การค้า
ได้ยึดแนวพระราชดำรัฐในหลวงราชการที่ เก้า มาใช้ในการบริหารธุรกิจ
รวมถึงยังตั้งเป้าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงถอดสูตรนักธุรกิจน้อมนำพระราชดำรัสกับคุณพิรวัตรอัธนาค่ะ

อย่างสยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่ และสยามเซ็นเตอร์
ซึ่งมีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับวังสระปทุม
ชฎาทิพย์ จูตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด
มองว่านับเป็นสิริมงคลยิ่ง
จริงๆ แล้วสยามพิวัตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง เราถือกำเนิดมาเป็นบริษัทที่ทำ retail
จริงๆบริษัทมีปณิธานตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสอง ไว้เลยค่ะ
ซึ่งปณิธานและนโยบายในการทำธุรกิจของเรานี่ไม่ได้มีเพื่อธุรกิจอย่างเดียว
แต่เราชัดเจนมากนะคะว่าทุกโครงการที่เกิดขึ้นบนที่ดินผืนนี้เนี่ย
จะต้องเป็นโครงการที่เยี่ยมยอดและไม่เคยปรากฏบังเกิดขึ้นมาก่อน
เราจะต้องแนะนำสิ่งซึ่งเป็นความแปลกใหม่ ให้กับประชาชนชาวไทย
แล้วก็เป็นสิ่งซึ่งเสริมสร้างคุณภาพชีวิต
และท้ายที่สุดเนี่ยโครงการใดก็ตามที่อยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้เนี่ย
จะต้องนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย
แล้วก็จะต้องเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
สามารถดึงดูดคนทั้งโลกให้มาเยี่ยมชม
โดยตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชเจ็ดสิบปี
พระองค์ทรงเป็นต้นแบบที่ดีที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
คุณพ่อเนี่ยให้หนังสือไว้เล่มหนึ่งนานมาแล้ว
เป็นประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
แล้วคุณพ่อให้จำได้ให้เป็นของขวัญวันเกิด
แล้วก็บอกว่าแปมยามใดที่เธอรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้

ทุกอย่างที่คิดว่าจะทำไม่ได้
จากยากก็จะกลายเป็นง่าย
จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางเธอให้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง
สิ่งที่ตั้งใจมั่นเลยแล้วก็ทำมาตลอด
ก็คือสิ่งที่ทรงสอนว่า
คนเรานั้นเนี่ยถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุด
คำว่าดีที่สุดของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย
หมายถึงว่าเราต้องรู้จริง
ถ้าเราไม่รู้ เราต้องเพียรพยายาม
ที่จะรู้ให้จริงในสิ่งที่เรากำลังจะต้องทำ
แล้วก็การที่เราจะไปชวนหรือชักชวนคนอื่นให้เขาทำตามเรา
นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยจะต้องทดสอบกับตัวเราเองก่อน
ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่า
และข้อสำคัญที่ได้จากคำสอนของพระองค์ท่านคือ

เพราะว่าการทำงานหรือไม่ว่าจะทำสิ่งใดในชีวิตนั้นเนี่ย
ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย
บางเรื่องเนี่ยต้องทำอยู่หลายปีกว่าจะสำเร็จ
ดังนั้นไม่ว่าจะพบอุปสรรคปัญหาหรือสิ่งใดก็ตามเนี่ย

ซึ่งเราก็จะต้องเพียรพยายามทำต่อไป
ด้วยความอดทนด้วยความมีสติ
ระยะเวลาเกือบ หกสิบ ปีของธุรกิจสยามพิวัตร
ไม่เคยหยุดพัฒนา ไม่เคยหยุดการเรียนรู้
ชดาทิพย์เชื่อว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
ต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดและต้องทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
รวมทั้งต้องนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยด้วย
ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวแห่งแรกของประเทศ
ก็ทำชื่อเสียงไปสู่ทั่วโลก
คนทั้งโลกรู้จักนะคะตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมาเนี่ยถึง สี่สิบ กว่าปีนะคะ
ซึ่งเป็นศูนย์การค้าระดับมาตรฐานสากลแห่งแรกของประเทศไทย
จนถึงทุกวันนี้ สี่สิบสอง ปีแล้วก็ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย

ให้สู้กับโครงการใหญ่ๆทั่วโลกได้นะ
มาสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องมาตลอด สิบเอ็ด ปีที่เปิดดำเนินการนะคะ
สยามพิวัตรยังคงมุ่งมั่นจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดต่อไป
ตามรอยพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อเผยแพร่สิ่งดีงามของไทยให้คนทั่วโลกได้รู้จัก
และร่วมภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทยตลอดไป
สยามพิวัตรเองเราทุกคนยึดมั่นในพันธสัญญา
เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงสอนพวกเราว่าเรามีหน้าที่นะคะ
หน้าที่ที่เราทำเนี่ยถ้าเพื่อประเทศชาติแล้วเนี่ย
เราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำสิ่งนี้
นำชื่อเสียงนำความมั่นคง มาสู่ประเทศชาตินะคะ
ถ้าเราได้เป็นเสี้ยวส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดชื่อเสียงที่ดีกับประเทศไทยได้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตแล้วค่ะ ธีรวัฒน์ อัธนาค ข่าวไทยรัฐท